วันนี้หลวงพี่น้ำฝนนะคะได้ให้ลูกศิษย์วัดค่ะมีการเข็นรถหรูที่มีการตรวจสอบอยู่ในขณะนี้นะคะ
จอดไว้บริเวณหน้าห้องสุขาที่ติดแอร์ค่ะมีการตกแต่งแล้วก็ปูพรมด้วยนะคะ
เพื่อให้ประชาชนที่เดินทางไปทำบุญได้ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่ะ
ในวันนี้นะคะพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือว่าหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมค่ะ
ก็ได้ให้ลูกศิษย์แล้วก็เด็กวัดช่วยกันเข็นรถยนต์แพนเทอร์คันที่เกิดปัญหา
จอดไว้ที่บริเวณหน้าห้องสุขาติดแอร์ภายในวัด
โดยมีการจัดเตรียมพรมสีแดงปูรองพื้นไว้เป็นอย่างดี
อย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะเพื่อให้ประชาชนที่เข้ามาทำบุญได้มีการเข้าชมแล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก
ปรากฏว่ามีประชาชนมาติดต่อขอเข้าชมจำนวนมาก
หลวงพี่น้ำฝนบอกด้วยนะคะว่าการนำรถมาจอดหน้าห้องสุขา
ก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าห้องสุขาแห่งนี้ติดแอร์ทั้งหลัง
มูลค่าการก่อสร้างร่วมกว่า สี่ ล้านบาท
ซ่วมก็สร้างเอาไว้บริการญาติโยมที่เข้ามาทำบุญในวัด
ส่วนรถก็จอดไว้ให้ชมแล้วก็ถ่ายภาพเป็นกุศโลบาย
ชักชวนคนเข้ามาทำบุญในวัด
ส่วนใครจะมองว่าเป็นการสะสมทรัพย์ที่มีราคา

แต่อยากดูว่าศาสนสถานต่างที่สร้างภายในวัด
ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์เฉลิมพระเกียรติมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท
เมนปลอดมลพิษมูลค่ากว่า สี่สิบห้า ล้านบาท
และตอนนี้ก็กำลังระดมเงินทุนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ

ก็ล้วนเป็นสิ่งของที่มีค่าทั้งสิ้น
เรื่องแบบนี้อยู่ที่มุมมองของแต่ละคน

ยวัชกรแล้วก็ฝ่ายกฎหมายของวัดไผลล้อมบอกว่า

ทุกอย่างต้องว่ากันไปตามข้อเท็จจริง